เช็คผลการแข่งขันของฟุตบอลโตต้าไทยลีกกันดีกว่า
ซึ่งเป็นนัดประจำวันศุกร์นะครับปรากฏว่าการท่าเรือครับ
ที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับสามารถที่จะเบียดเอาชนะ
สุพรรณบุรีที่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีไม่แพ้ใคร
สิบนัดติดต่อกันลงได้ครับ
เกมนัดที่สิบห้านะครับ เหลืออีกสองเกมก็จะจบเลกแรกนะครับ
สุพรรณบุรีครับในชุดสีน้ำเงิน ทีมอันดับห้านะครับ
ที่แพ้เพียงแค่นัดเดียวฤดูการนี้ครับ
แล้วก็สิบเกมหลังนี้ไม่แพ้ใครเจอกันท่าเรืออันดับสาม
นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำของสุพรรณนะครับนาทีสิบหกครับ
ทาคาฟูมิ อากาโอชิเปิดเตะมุมให้กับทางโรมูโลคาบราวนะครับ

หนึ่งศูนย์ครับครึ่งแรกเจ้าบ้านนำจากนั้นครึ่งหลัง
ท่าเรือแก้เกมนะครับแล้วได้ประตูตีเสมอหนึ่งนาทีห้าสิบแปด
สินทวีชัยครับรับบอลกระฉอกนะครับ
จังหวะที่โรเชล่าหม่งแล้วบอลเนี่ยไปเข้าทางของดราแกนบอสโควิชครับ
ตามซ้ำจังหวะสอง เกมเสมออยู่แล้วนาทีหกสิบเจ็ดการท่าเรือครับ
ไปเหลือผู้เล่นสิบคนจังหวะของศิวากรจักขุประสาท
ดึงทางสิริมงคลจิตบรรจงครับผู้สินแจก
ที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออก
แต่สุดท้ายคนน้อยกว่าครับอีกแค่สามนาที
กลายเป็นการท่าเรือทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำครับ
โซเรสก็ตบให้กับดราแกนนะครับยิงเข้าไป
เหมาสองประตูครับดราแกนบอสโควิชครับ
ช่วงที่เหลือสุพรรณก็พยายามจะทวงประตูคืนแต่ว่าไม่สำเร็จ
จบเกมท่าเรือนั้นบุกชนะ สองหนึ่ง เพียงพอครับ
เก็บสามคะแนนแล้วก็หยุดสถิติไม่แพ้ใครสิบนัดติดต่อกันของสุพรรณบุรีลงได้ครับ
โปรแกรมในวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
คู่ใหญ่โปรลิสเทโรนะครับเจอกับทางบุรีรัมยูไนเต็ด
ราชนาวีพบกับเชียงรายยูเนเต็ดครับ
แล้วก็หกโมงเย็นมีราชบุรีพบกับพัทยา
และหนึ่งทุ่มชนบุรีเปิดบ้านเจอกับอุบลยูเอ็มที
บ่ายสองวันนี้คู่บิ๊กแมชครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็สี่โมงเย็นนะครับ
มีแคทเอฟซีเจอราชนาวีหกโมงเย็น
แบงคอก บี ที เอส เจอกับบางกอกซิตี้
คู่หลังนะครับถ่ายเท่าสดผ่านทางแอปพลิเคชัน
ส่วนวันนี้ก็ติดตามให้กำลังใจทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ชิงอันดับสามในเกมชิงแชมป์เอเชียกับเวียดนามเวลาบ่ายสามโมงเย็น
ผู้ชนะนะครับจะได้โคต้าไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายุทธโอลิมปิก
ที่ประเทศอาเจติน่าในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ
ดังนั้นก็หวังว่าผิดหวังจากการเป็นแชมป์ในบ้าน
แต่น่าจะสามารถได้อันดับสามตามมาตรฐานของทีมหญิงไทยครับ